ดูต่อกันนะคะคุณผู้ชมกรณีที่ชายชาวอุบลเขาไปร้องเพจดัง
บอกว่าตัวเขาเข้าไปห้ามเหตุการณ์ชุนละมุน
แต่สุดท้ายตัวเขาตกเป็นแพ้ในข้อหาทำร้ายร่างกาย
สารชั้นต้นก็มีการตัดสินไปแล้วจำคุกสองปีนะคะ
ตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาก็เลยไปร้องต่อทั้งทางยุติธรรมจังหวัด
ทั้งทางด้าน ไปร้องต่อทางจังหวัดเพื่อขอความเป็นธรรม
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมหรือว่ายุติธรรมจังหวัด
กรณีเพจของแหม่มโพดำร้องเรียน
ได้รับการร้องเรียนจากนายสุดสาครเสมอใจอายุ สี่สิบ ปี
ร้องมาบอกว่าตัวผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าเข้าไปช่วยระงับเหตุชุนละมุนที่คนเขาทะเลาะวิวาดกัน
ที่ตลาดถนนคนเดินประชารัฐชายแดนช่องเม็ก
ตั้งแต่ สิบ กันยาปี ห้าเก้า นะคุณผู้ชม
แต่ผมถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
นายสุดสาครก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าตอนที่เหตุการณ์สงบลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มีผู้เสียหายคนหนึ่งเขาถูกชกต่อยจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วเขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็ชี้ตัวว่า
นายสุดสาครเป็นคนทำร้าย
ทั้งที่ตัวนายสุดสาครบอกว่าเป็นแค่คนเข้าไปห้ามปรามเหตุทะเลาะวิวาท
ด้วยจิตที่ตอนนั้นก็คือเป็นพลเมืองดีนะจิตอาสา
ไม่ต้องการให้เหตุการณ์มันบานปลายแต่ทุกวันนี้เนี่ยต้องตกเป็นแพ้นะคะ
พอเหตุการณ์ผ่านไปผู้เสียหายก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายสุดสาคร

เจ้าหน้าที่ก็มีการเรียกตัวไปสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาค่ะ

เพราะว่าในวันเกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่เข้าระงับเหตุหลายนาย
ทหารก็มีตำรวจก็มา
ซึ่งตัวนายสุดสาครปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตั้งแต่เบื้องต้นกับพนักงานสอบสวนเลยนะ
แต่ก็โดนดำเนินคดีจากศาลชั้นต้นสั่งจำคุกสองปีค่ะ

ทั้งที่มีพยานวัตถุพยานบุคคล
แล้วครอบครัวก็มีฐานะยากจน

ถ้าเกิดสมมุตินะผมต้องติดคุกสองปี

ผมเองก็ได้มีคนมาพูดหวานล้อมหลายคนว่า

ผมก็เลยคิดไปว่าถ้าเกิดผมให้เขา
เรื่องราวมันก็คงจะจบไม่ถึงศาล
แล้วคิดว่าเงินหมื่นห้าผมจะหายเขาได้
ผมก็เลยขอเวลาเขาคิดแป๊บนึง
แล้วผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นผมขอเวลาหน่อยละกัน
เขาก็เลยบอกว่าได้ผมขอเวลาเขาประมาณสิบวัน
หลังจากนั้นมาวันที่กำหนดนัดจ่ายเงิน
ผมไม่มีเงินจ่ายให้เขาผมมีเงินเพียงห้าพันบาท
ผมก็ขอผ่อนผันเขาอยู่
แต่ก่อนที่จะไปหาเงินเนี่ยร้อยเวร
เขาได้ให้ผมไปลงบันทึกประจำวันไว้ซึ่ง
ผมไม่รู้ว่าการลงบันทึกประจำวันนั้น
มันจะกลายเป็นการยอมรับว่าผมได้ทำกระทำความผิด
ที่เขาบอกว่าที่ไปเซ็นเนี่ยที่ไปยินยอมเนี่ย
เพราะว่าผมไม่อยากจะให้เรื่องมาถึงศาลครับผม
ก็คิดว่าอยากจะให้มันจบที่ตรงนั้น
เพราะว่าในการที่มาขึ้นศาลมา
สารแต่ละครั้งมันต้องใช้เงินเยอะนะครับ

แต่ผมขอชดใช้ด้วยจิตใจมนุษยธรรมช่วยเหลือ
ไม่ใช่ให้ด้วยยอมรับว่าตนเองเป็นคนกระทำ
ซึ่งในคำนั้นมันก็มีอยู่ในคำให้การในชั้นศาลอยู่นะครับ
ว่าผมให้ไปด้วยที่ยอมให้เนี่ย

ไม่ได้ให้ยอมว่ายอมเพราะว่าตัวเองเป็นคนทำ
ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ทำร้ายนะครับ
นี่แหละทีมข่าวก็ถามคุณสุสาครนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ถามว่าตอนนี้เรื่องดำเนินไปถึงไหนแล้ว
ซึ่งคุณสุสาครก็บอกว่าไปร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรม
อำเภอสิรินทรที่อุบลราชธานีแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบพวกเอกสารหลักฐานต่าง
แล้วก็จะต้องมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบพยานแวดล้อมในวันที่เกิดเหตุนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยคุณสุสาครก็บอกว่ามีการเดินทางเข้าไปขอคำแนะนำ
จากทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลรัชธานี
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมในการต่อสู้คดีนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบเอกสาร

ดำเนินการส่วนคดีตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมแล้ว
มีทนายความในการต่อสู้คดี
นายสุดสาครไม่มีเอกสารหรือว่าหลักฐานใหม่
ที่จะมาแย้งหรือต่อสู้คดีเพิ่มเติม
ถ้าเกิดว่ามีก็เป็นส่วนของทนายค่ะ
ที่จะต้องนำขึ้นให้กับสารพิจารณา
จึงไม่สามารถที่จะรับเรื่องดำเนินการได้ค่ะ